เก้านาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีนะครับคุณผู้ชมยังอยู่กับเรา
เหงือกนี่แดงพงับงับเลย เออทุบหัวเลยดีกว่า
ไม่ใช่ปลาเอาล่ะกลับมาในช่วงนี้นะครับมาดูเรื่องราวของ
บั้งไฟกัน บุญบั้งไฟประเพณีอีสานค่ะ มาแล้วเทศกาลบุญบั้งไฟ
ต้องจัดกันทุกปีช่วงนี้แหละนะคะช่วงประมาณพฤษภาคมนี่แหละค่ะ
ไปดูกันหลายพื้นที่กาลสินเขาก็จัดงานใหญ่ทำบุญบั้งไฟตะไลล้านนะคะ
ที่สุรินเนี่ยนะพ่อค้าแม่ค้าเขาบ่นกันนิดนึง
บอกว่าบ้างไฟตะไลจิ๋วขายไม่ค่อยดีแล้วได้มันไม่ค่อย
เยอะเหมือนปีที่ผ่านมาตะไลจิ๋ว มีหลายแบบ บั้งไฟตะไลจิ๋ว
จังหวัดสุรินค่ะก็จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่นะคะโดยเฉพาะ
ตำบลยางสว่างเขาจัดขึ้นมาเพื่อเน้นวัฒนธรรมประเพณีพื้นเมือง
มีการร้องรำทำเพลงเสริงสวยงามกันแต่งกายกันเรียกว่าจัดเต็ม

ตกบ่ายนี่แหละคุณแต่ละหมู่บ้านเขาก็นำบ้างไฟมาจุดกันแบบนี้
ซึ่งปีนี้ค่ะทางอำเภอรัตนบุรีก็กำหนดบ้างไฟเอาไว้ที่ขนาด
เส้นผ่าศูนย์กลาง สาม นิ้วครึ่ง ยาว หนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรนะคะ
เกินกว่านี้เพราะเกรงว่าจะเกิดอันตราย

พอมีการจำกัดแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ
ก็ส่งผลกระทบต่อพ่อค้าแม่ค้านิดหน่อยล่ะ
เขาบอกว่าในช่วงฤดูการบ้างไฟสามเดือนเนี่ยนะคะ
ผ่านมาเนี่ยสร้างรายได้เป็นแสนแต่ว่าปีนี้รายได้ล่วงลงมาอยู่แค่หลักพันเองค่ะ
รวมทั้งแต่ละหมู่บ้านเองก็เรียกว่าไม่ค่อยจัดประเพณีกันแล้ว
เพราะว่าติดขัดเรื่องระเบียบการจัดงานมันมีเงื่อนไขอะไรเยอะ

เขาเน้นเรื่องความปลอดภัยไงแต่ว่าชาวบ้านเขาก็เรียกว่าเสียรายได้นี่
ของที่เรียกว่าเป็นเอามาขายกันเป็นบ้างไฟน้อย

ใช่ถ้าเป็นประทัดนี่คือจุดแล้วแตกทันทีเลย
บ้างไฟในจุดแล้วมันก็จะแบบพุ่งขึ้นไปเหมือนจรวด
ปิ้วนั่นแหละค่ะดิฉันเคยจุดแล้วไปตกหลังคาบ้านด้วย
ก็ไม่เป็นปัญหา จริง ยอมรับกันตรงนี้เลยนะ
จากสุรินทร์ค่ะเราไปดูที่กาลสินกันหน่อย
เทศบาลตะมนต์กุฎว่าอำเภอกุชินารายนะจ๊ะ
นี่คึกคักนะเนี่ยรถติดเป็นแถวเลย

เพราะว่างานนี้นะคะเป็นบรรยากาศหนึ่งเดียวในโลก
เป็นงานต้นแบบงานบุญบ้างไฟให้กับภาคอีสานเลยนะคะ
โดยเอกลักษณ์ก็อยู่ที่การใช้ตะไลนี่

กลมเป็นวงแหวนแบบนี้
เขาใช้บ้างตะไลแบบนี้แทนบ้างไฟหาง
หมุนติ้วติ้วติ้วติ้ว

ใช่ควันเขาจะเป็นแบบเป็นเกลียวอะ

ไฮไลท์ของงานคือบ้างไฟตะไลสิบล้าน
คือจะบอกว่า สิบล้าน
ค่ะมันไม่ใช่หมายถึงราคานะแต่หมายถึงขนาด
แล้วดูมันหมุนดิมันหมุน บ้างไฟหมื่น
ไฟแสนบ้างไฟล้านหรือว่าตะไลล้านเนี่ย
โมงเลยโอ้โหดูดูดู
เดี๋ยวมันจะบินขึ้นไปแล้วยังไงนะ
ฉันตื่นเต้นตรงที่ว่าคนจุดแต่ต้องวิ่งหนีให้ทัน
ดูดิควันขโมงอย่างกับไฟไหม้ เรียกได้ว่าปล่อยยาน
วกาศเลยทีเดียวนะ แบบปล่อยยานอวกาศมีเอเลี่ยนบุกโลกออกมาแล้ว แรงมาก
ถ้าสหรัฐอเมริกามาเห็นนี่นึกว่าเกาหลีเหนือทด
ลองขีปนาวุธนะเนี่ย ใช่เพราะว่าเขาขนานนามว่า
นี่คือจรวดไทยนะคะได้รับความนิยมทั้งชาว
ไทยชาวต่างชาติมากเลยสร้างความ

ไม่ใช่แค่คุณสองคนหรอกคนในงานก็ตื่นเต้น
เพราะว่านี่คือขนาดใหญ่ที่สุดน้ำหนักหลายตัน
ที่เคยจุดมาด้วยก็ไม่แปลกใจว่าทำไมรถถึงติดขนาดนี้นะ
คนจะไปดูไฮไลท์อันนี้กันแน่เลย
มันไม่ได้ขึ้นง่ายนะต้องใช้คนตั้งกี่คนไปหมุนเมื่อสักครู่เนี่ย

มันอยู่ที่เทคนิคการทำด้วยซึ่งแต่ละจังหวัดก็จะมีกระบวนการทำที่แตกต่างกันไป
เพราะฉะนั้นค่ะดิฉันจึงพาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งประเพณีของชาวอีสานที่เขาจัดกันอย่างยิ่งใหญ่
ไม่ใช่แค่กาลสินไม่ใช่แค่สุรินทร์เดี๋ยวพาไปดูกันต่อนะคะ
ก็ยังคงอยู่เกี่ยวเนื่องกับงานบุญบ้างไฟนี่แหละ

โอ้โหนี่ใหญ่มากเลยอะคุณดูสิ
เนี่ยหมุนติ้วหมุนติ้วผมว่าคนที่เขาเป็นเจ้าหน้าที่ไปหมุนในเมื่อสักครู่เนี่ย

ชำนาญด้วยนะคุณต้องจุดเคยจุดด้วย
ถูกต้องค่ะต้องได้มีการฝึกฝนได้รับความรู้มีประสบการณ์มาก่อนด้วยนะคะ